วานนี้โรงแรมทั่วฟ้าเมืองไทยไม่มีโรงแรมไหนว่างเลย
เพราะว่าจัดงานแต่งงานกันให้พลึบเลยทีเดียว

เมื่อวานนี้ดิฉันก็ไปงานแต่งเพื่อนมาสองงานเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงงานหญิงแย้นนทพรด้วยสละโสดไปแล้ว
รับวันวาเลนไทยกับคุณหมอนั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นความหวานตั้งแต่เริ่มงานเลยนะคะ
ฉลองมงคลสมรสอย่างชื่นมื้นค่ะ
เมื่อค่ำวันนี้นะคะสำหรับคู่ของหญิงแย้นนทพรและหมอสอง
นายแพทย์นพรัชรัตนวราหะค่ะแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งชื่อดัง
หลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าพิธีมั่นตามประเพณีไทยไปแล้ว
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หญิงแย้กับคุณหมอนะเขาคบกันนานถึงเก้าปีเต็มเลยนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงบอกว่า
เลือกจัดพิธีฉลองมงคลสมรสในวันแห่งความรัก
เนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบขอแต่งหนึ่งปีพอดิบพอดีเลย
งานนี้ค่ะทั้งคู่ก็ยอมรับนะคะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของชีวิตคู่
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศรอบตัว
ที่เรียกได้ว่าเนรมิตออกมาได้สวยหรูถูกใจมากค่ะ
ส่วนเรื่องของทะเบียนสมรสนะคะทั้งคู่ตกลงกันว่าไม่จดดีกว่า
เพราะว่าติดปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจนั่นเอง
หลังจากนี้เขาเองก็เตรียมจะควงคู่กันไปฮันนีมูล
สองครั้งที่หมู่เกาะฟิจินิวซีแลนด์แล้วก็กรีนแลนด์
ขั้วโลกเหนือเออไปไกลเนอะ
ซึ่งบอกว่าเป็นทริปฮานีมูลที่ทั้งคู่ตั้งใจนะพี่มิ้ว

ก่อนจะทิ้งท้ายคำมั่นสัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปค่ะ

คือพอเข้ามาปุ๊บดูงานที่เขาจัดให้ก็รู้สึกชอบ

แล้วก็มันเป็นเหมือนกับว่าวันสำคัญวันหนึ่งในชีวิตของเราเลยฮะ
ดังนั้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะประทับใจไม่ลืม
ที่เราขอแต่งงานกันเมื่อปีที่แล้วนะฮะ

แล้วก็มันก็คงวันที่เหมาะที่สุดก็คงจะเป็นวันนี้ก็คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้ครบรอบหนึ่งปีพอดี พอมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้ดูแลด้วยกันมากขึ้นค่ะ อย่างเก่งแยก็ชงกาแฟให้แก้วหนึ่งก็โอเคแล้ว ทะเบียนสมรสเหมือนที่คุย
ที่แล้วก็คือว่าเรา ต่างคนต่างรักกันนะฮะด้วยด้วยความรัก
แล้วก็เราต่างคนต่างมีธุรกิจนะครับ
ดังนั้นก็คือเราก็ปรึกษากันแล้วนะฮะคุยกับทางผู้ใหญ่ว่า
ในเบื้องต้นตอนนี้เรายังไม่จดทะเบียนสมรส
ต้องบอกว่ารู้สึกขอบคุณเขา
ให้เรารู้สึกว่าเรามีคนอีกคนนึงที่คอยดูแลเราอยู่
แล้วก็จะรักแบบนี้ไปตลอดชีวิต

แล้วก็ไม่เคยต้องฝืนหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลย
เพราะมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติทั้งหมด
บรรยากาศภายในงานก็อบอวนไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ
ที่เพิ่มดรีกรีความหวานได้เป็นอย่างดีเลย
รวมไปถึงยังสอดแทรกความหรูหราอลังการเวอร์วังสมใจเจ้าสาวได้อย่างลงตัวเลย

ที่มีความรู้สึกเหมือนมีคลื่นน้ำตามคอนเซ็ปต์ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องการค่ะ
รวมไปถึงเรื่องหน้าเรื่องผมของเจ้าสาวก็ถูกดีไซน์ออกมาแบบเจ้าหญิง
ดูแล้วสวยสง่าจะบอกว่าคืนนี้หญิงแย้เขาดูสวยกว่าวันที่มั่นคราวที่แล้วด้วยนะ
มั่นที่บ้านที่ ที่โรงพยาบาลราศีเจ้า สาวจับ

สวยมากนะคะค่ำคืนนี้เหมือนเจ้าหญิงจริงค่ะ
ก็ สวยสง่าเลยนะคะแต่ว่าไฮไลท์พิเศษคุณผู้ชมดูเลยนะจ๊ะ
แต่งงานของเจ้าสาวความยาว
ดิฉันแอบดูก่อนว่าเขียนผิดหรือเปล่าดูแล้วดูอีกอ๋อไม่ผิดนะคะสามร้อยเมตรนะคะ
ราคาหลักแสนกันเลยทีเดียวใช้ผ้ากี่พับดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ก็บอกว่าหญิงแย้ก็ทำเก๋ขอสวมรองเท้าผ้าใบแทนรองเท้าส้นสูง
เพื่อความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ
โอ้โห ยาวจริงยาวจังนะฮะ
สำหรับของชำรวยค่ะคู่บ่าวสาวก็ได้มอบเป็นถาดรองแก้วนะคะ
ฝีมือผู้พิการทางสายตาจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย

เรียกได้ว่านอกจากจะมาร่วมแสดงความยินดีแล้ว
ก็ยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
มีคนบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกับหญิงแย้

เราไปดูคำอวยพรจากคนดังที่เขามาอวยพรกันหน่อยดีกว่าค่ะ

แล้วก็ขอให้เป็นคู่ที่สนุกโหดมันฮาต่อไปนะคะ

คิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้อยู่ข้างพี่แย้ก็ต้องมีความสุขอยู่แล้ว
คือคิดว่าพี่แอฟเป็นคนที่แบบง่ายสบาย

เป็นคนที่แบบชีวิตแบบมองโลกในแง่ดีแล้วก็แฮปปี้ตลอด
คือดีใจแทนคุณหมอแบบที่ได้พี่แอร์นะคะ

ก็ขอโวยพรนะคะให้พี่หญิงแย้แล้วก็พี่หมอเนี่ย

เพราะว่าเราชอบเด็กมากจะไปช่วยเลี้ยงเลยค่ะ

ก็ขอให้มีความสุขมากแล้วก็
เงินทองอะไรมันคงมีครบแล้วเยอะแล้ว

จะได้เป็นคุณแม่นะครับ